คุณผู้ชมที่ชอบรับประทานห่อหมกปลาอินซีจำร้านดังร้านนี้ได้ไหม
ที่ระยองป้าจิ๋ว ป้าจิ๋วนี่เจอโควิดสิบเก้าไปแย่
มาเจอตอนนี้เจอน้ำมันแพงไปอีก แย่ หนักเข้าไปใหญ่ ของแพง อีกค่ะ
ตอนนี้บอกว่าเสียหายไป สี่แสนแล้วประกาศขายตึกครับ อืม
ประกาศขายตึกจะทำทุนสู้ต่อฮะ แล้วของไม่ต้องห่วงนะ
ขายราคาเดิม อ่าโอ้ยังมียังมียังมีทานอยู่นะคะ
ห่อหมกปลาอินซีนะคะ คือป้าจิ๋วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ร้านป้าจิ๋วเนี่ยอยู่ที่บ้านเพระยองครับเมนูยอดฮิตเลย
ใครผ่านไปผ่านมาต้องซื้อคือห่อหมกปลาอินซีนะครับ
แล้วก็มีอาหารพื้นบ้านน้ำพริกปลาทูปลาอินซีราดน้ำปลากะเพราปู
หมึกน้ำดำอุ้ยน้ำลาย ดาราเนี่ยครับไปกินกันเพียบ
ถ้าดูที่ร้านน่าจะมีรูปดารานักการเมืองพ่อค้าประชาชนอื้อหือ
ห่อหมก นะนางตืนตาบุญญาภาครับอายุเจ็ดสิบหกปี นี่ห่อหมก
เจ้าของร้านป้าจิ๋วเนี่ยบอกว่าโอ้โหโควิดสิบเก้าปิดร้านไปเกือบสามปี
ก็ขายแบบใส่ห่อใช่ไหม แล้วก็เดือดร้อนเฉลี่ยแล้วขาดทุนไปเนี่ย ค่ะ
เฉพาะโควิดเนี่ยสี่แสนกว่าบาท แล้วตอนนี้เพิ่งกลับมาเปิดขายอาหาร
ได้ตามปกติก็นั่งกินได้แล้วใช่ไหมแต่ลูกค้ายังน้อยโอ้โห
มาประจวบเหมาะกับน้ำมันแพงเข้าไปอีกประกาศขายอาคารพาณิชย์
ใหม่เลยสองหลังห้าล้านสองครับห้าล้านสองแสนบาท
เอาไปทำอะไรครับพี่เตือนตาบอกว่าจะเอาไปทำทุนขายของต่อครับ

มันมีแหละมันไม่ไหวไม่มีผูช่วยไม่มีอะไร
สองห้องเหรอเป็นเพราะอะไรเพราะเกี่ยวน้ำมันเนี่ยนะ
โอ้โห ก็เดือดร้อนไปทั่วนะคะ แต่ เอาเอา
น้ำปลาพริกขี้หนูซอยพริกกระเทียมมาดิ
ขอสักสองสามห่อได้ไหมคะ โอ้โห สองสาม

ไม่ต้องห่วงใครไปซื้อเนี่ยนะ
ร้านป้าจิ๋วบอกว่าแม้ว่าจะเจอสถานการณ์แบบนี้
วัตถุดิบราคาสูงขึ้นแต่ร้านยังขายราคาเดิม

ถ้าใส่กล่องหกห่อคุณวรพรเอาไปเลยเก้าสิบบาทราคาเดิม

ห่อร้อยห้าสิบอันนี้คนดังนะ

ก็ขอให้ลูกค้าไปอุดหนุนก็พอใจแล้ว

มันก็เป็นดัชนีสะท้อนอย่างหนึ่งนะคะ
ร้านดังก็ยังต้องขายตึก
เพื่อที่จะมาต่อทุนในช่วงนี้ค่ะ